สิ่งที่คุณทำอยู่ ไม่มีความหมาย ไม่ประสบความสำเร็จ
ยุบพรรคตัดสิทธิ์ ตัดสิทธิ์ยุบพรรคยัดคดีเนี่ยอืม
คนไทยไม่ได้รับประทานหญ้า รับประทานสปาเกตตี้คาโบนาร่า ค่ะ

หลังจากที่ศาลเนี่ยเพิกถอนสิทธิ์ในการลงสมัครรับเลือกตั้งของคุณช่อ

หลังจากคำพิพากษาเพิกถอนสิทธิ์ตลอดชีวิต

นี่ไม่ใช่เวลาของการร้องไห้เสียใจ

สิทธิที่ไม่มีใครพรากไปจากเราได้
ก็คือสิทธิในการทำงานการเมือง

เพื่อส่งต่อให้กับลูกหลานคนไทยของเราทุกคน

จริงแล้วมันควรเป็นศาลหรือประชาชน

ถ้าคุณทำผิดกฎหมายคุณขึ้นศาลศาล ตัดสิน ค่ะอืม
ถ้าคุณผิดคุณรับโทษ นั่นคือศาล
ปัญหามันอยู่ตรงนี้สำหรับนักการเมือง

ชีวิตคุณจะจบหรือไม่จบต้องอยู่ที่ปลายปากกาของประชาชน
ประชาชนต้องเป็นผู้ตัดสินชะตากรรมของนักการเมือง อื

แล้วเมื่อไหร่ประชาชนถึงจะได้เรื่องจริงอะคะ
นี่ก็คือเหตุผลที่เราต้องทำพรรคการเมือง
เพราะเรารู้สึกว่าประเทศนี้ทำไมมันไม่เห็นหัวประชาชนเลยวะ
เรารู้สึกว่าเรามันไม่มีความหมายเลยหรอกในประเทศนี้
ใดก็คือเราก็มองว่าเสียงประชาชนสำคัญที่สุดใช่ไหมคะ?

จริยธรรมกับเสียงประชาชนอันไหนสำคัญมากกว่ากันคะ

กฎหมายนี่มันชัดมันเขียนไว้เป็น ข้อข้อ ค่ะ
แต่จริยธรรมเนี่ยมันไม่ได้ชัดแบบศีลห้าข้อนะคะ

จริยธรรมนักการเมืองเนี่ยมันเขียนไว้ก็จริง

เช่น คุณต้องธำรงไว้ซึ่งระบอบประชาธิปไตย ค่ะ

คุณช่อพรรณิการ์โพสต์เฟซบุ๊กเมื่อ สิบสาม ปีที่แล้วเนี่ย
ไม่ธำรงประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์เป็นประมุข อ๋อ
คดีนี้เนี่ยเกิดตั้งแต่สมัยเราเป็นสสใหม่ๆนู่นเลยนะ คะ ค่ะ
เลือกตั้งปีหกสอง ก็มีการไปขุด Facebook ของเรา ค่ะอ๋อ
ช่อรับปริญญาปีห้าสามคือเป็นรุ่นพิเศษ

แล้วก็จบปีสี่ก็คือเหตุการณ์เมษาพฤษภาห้าสามพอดี
การรับปริญญาก็เกิดขึ้นในปี ห้าสาม รูปรับปริญญาก็คือช่วงนั้นแหละ

เพราะว่ามันเป็นเรื่องที่ถูกสารตัดสินไปแล้วนะคะ
เราเป็นสสปีหกสองเนาะก็เกิดการขุดรูปนี้ขึ้นมา
แล้วก็บอกว่า รูปนี้เนี่ยหมิ่นสถาบัน นะคะอืม อืม
เรื่องนี้ก็ถูกดำเนินคดีเป็นเรื่องยาวมากเป็นคดีหลายปีค่ะ

ส่วนโทษอาญาเขาตอนนั้นตั้งเป็นพรบคอมไม่ได้ตั้งเป็นหนึ่งหนึ่งสอง
บอกว่าผิดพรบคอมกระทบความมั่นคงอะไรอย่างนี้นะคะ
อีกอันหนึ่งก็คือเป็นโทษบอกว่าผิดจริยธรรม
ซึ่งพรบคอมเนี่ยโทษติดคุก
ส่วนผิดจริยธรรมเนี่ยโทษสูงสุดมันคือตัดสิทธิ์

ซึ่งโทษอาญาพรบคอมยกคือ ศาลยกฟ้องบอกว่าไม่ผิด ค่ะ ค่ะอื
แต่ที่ตัดสินล่าสุดเนี่ยก็คือบอกว่า ไม่ไม่
ผิดอาญาแต่ผิดจริยธรรมค่ะดังนั้นก็เลยโดนตัดสิทธิทาง การเมือง มันมีบางคนนะที่รู้สึกสะใจกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นพี่ช่อรู้สึกไงบ้างคะอืมไม่ผิดอาญาแต่ผิดจริยธรรม นะคะโดนตัดสิทธิ์ตลอดชีวิต เป็นเรื่องปกตินักการเมืองเนี่ย
มีคนรักเท่าผืนหนังคนชังเท่าผืน เสื่อ อืม
ไม่เป็นปัญหาหรอกค่ะเราเป็นนัก การเมืองอืม

แต่ นิดเดียวก็คืออยากให้มองให้กว้างขึ้นอีกนิด อืม
แล้วก็ลองคิดดูว่ามันแฟร์หรือเปล่า
ไม่ใช่สำหรับช่อ สำหรับใครก็ตาม ค่ะ
สำหรับคุณปา รีณาที่โดนมาก่อนหน้านี้ อืม
แล้วก็มีอีกหลายท่านเลยที่โดนมาก่อนหน้านี้ว่า

คือไปฆ่าคนอุ้มฆ่าค้ายาเสพติดใดๆเนี่ยอันนั้นมัน ค่ะอ๋อ เกี่ยวพัน

ก็คือโทษอาญาคุณก็ติดคุกคุณก็อะไรไป
แต่อันเนี้ยมันคือเรื่องจริยธรรม
แล้วถ้าถามว่าคนมีอำนาจเนี่ยทำให้เราอ่อนแอ

พอซ้ำละครจะไม่ได้เรตติ้ง

ยุบพรรคตัดสิทธิ์ตัดสิทธิ์ยุบพรรคแยกคดีเนี่ย
คนดูมันเปลี่ยนทัศนคติแล้ว
คนไทยไม่ได้รับประทานหญ้ารับประทานสปาเกตตี้คาโบนาร่า ค่ะใช่

มองว่าความผิดพลาดหรือว่าปัญหาจริงมันอยู่ตรงไหนคะ?
เราไม่ได้อยากให้มองตัวคดีที่ตัวเรา เฉพาะ อืม

ปัญหามันอยู่ที่โครงสร้างของกระบวนการยุติธรรมและศาล
คือเราเคารพศาลเวลาศาลตัดสินตามกฎหมาย
แต่ว่าเรื่องจริยธรรมเป็นเรื่องที่กว้างมาก
ไม่ได้หมายความว่าจริยธรรมหรือจรรยาบรรณไม่มีความสำคัญ
ปัญหาก็คือใครเป็นผู้ตัดสิน

เพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องนี้มันใหญ่กว่าแค่

เรื่องนี้มันคือการมองไปไกลขนาดนั้นว่า
ตกลงเราควรใช้คำว่าจริยธรรมเนี่ย

ปัญหาอยู่ที่โครงสร้างเหมือนกับเรื่องปากท้องอะ

กระเทยไม่ไหวแล้วค่ะตอนนี้กระเทยไม่ไหว
ปัญหาปากท้องฉันจนเพราะว่าฉันขี้เกียจทำงานเหรอ

ฉันสวยไม่พอเลยหาเงินได้ไม่พอกิน
ไม่คือประเทศนี้มันไม่อนุญาตให้คุณได้ลืมตาอ้าปาก
เพราะว่าอะไรโครงสร้างเศรษฐกิจมันเอื้อกับทุนใหญ่
มันเอื้อกับคนที่รวยอยู่แล้วที่ทำให้รวยได้ง่ายขึ้น
ส่วนคนจนมันแทบจะไม่สามารถลืมตาอ้าปากได้
ไงเหมือนเนี่ย คนจนมีสิทธิ์ไหมคะใช่ไหม อืมจริง
คือมันเป็นคำถามที่ตรงใจ นะ มันเหลื่อม ล้ำอยู่แล้ว
มันตรงใจใช่ไหมว่า พอคุณเกิดมาเป็นคนจนในประเทศเนี้ย ชัดเจน ค่ะ อืมอืม
คุณไม่มีสิทธิ์อะไรเลยลืมตาอ้าปากไม่ได้ใช่ไหม
เนี่ยมันก็คิดว่าที่มันไวรัลมันไม่ใช่ความหยาบคายอะไรค่ะ
มันเป็นเพราะ ว่ามันทัชใจว่าคนจนมีสิทธิ์ไหมคะใน ประเทศนี้ อ๋อ ใช่ อ๋อเนาะ